ยังคล้ายกันกับเหตุการณ์ที่ปุ้ยเล่าไปนะ
ในซอยด่านสำโรงเจ็ดสมุทรปราการ
มีคนวิ่งหน้าตาตื่นเฮ้ยมีคนฆ่าแล้วก็เอาศพมาทิ้งเอาไว้
เหม็นค้าคุ้งแล้วใส่ห่อพลาสติกเอาไว้
ไปดูหน่อยเนี่ยไม่รู้ใครมาฆาตกรรมกันตรงนี้
แล้วใส่ถุงเอาไว้เนี่ยเป็นโควิดหรือเปล่าก็ไม่รู้

ตำรวจมากู้ภัยมาเออมันมีกลิ่นเหม็นเป็นแบบกลิ่นศพจริง
แต่พอเข้าไปดูเข้าไปดู
แกะออกมายังไงตัวเงินตัวทอง
นี่ฮะเนี่ยห่อแบบนี้ก็นึกว่าคน นึกว่าคนนะคุณผู้ชมนะ
ตำรวจกู้ภัยมาเต็มซอยชาวบ้านแตกตื่นเฮ้ยมีคนโดนฆ่ามาหั่นแล้วมาห่อตรงนี้หรือเปล่า
เปิดดูเอ้าตัวเงินตัวทองตัวเบอร์เลอร์นะฮะสองเมตรได้ไม่ใช่ศพตามที่ชาวบ้านแจ้งนะ
ซากตัวเงินตัวทองครับนะฮะก็มันตายแล้วก็ถูกเขาห่อแบบนี้มาทิ้งเอาไว้
มีเนี่ยผ้าใบสีฟ้าเนี่ยแล้วก็มีผ้าห่มด้วยมีเชือกด้วยนะครับกลิ่นเหม็นเชียนะ
ก็ทำให้ชาวบ้านโล่งอกโล่งใจไม่ใช่การฆาตกรรมครับ
ซากตัวนี้เนี่ยนะฮะทางด้านของกู้ภัยก็เอาไปฝังในพื้นที่ที่มันเหมาะสมต่อไป
ก็คาดการณ์ว่ามันคงเข้ามาในบ้านของชาวบ้านแหละแล้วเขาก็คงกลัวเขาก็คงตีมันตายแหละครับ
แล้วก็เอาผ้าห่อมาทิ้งอยู่ในป่ารกร้างในซอยแบบนี้แหละนะฮะ
ยังไงก็ถ้าเกิดเจอก็แจ้งกู้ภัยได้เนอะนะครับ